ถูกคุณไปซ้อมให้ก่อนก่อนจะเป็นเจ้าบ่าวจริงนะ
เพราะงานนี้ขบวนขันหมากไม่ธรรมดา
มันอลังการมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนไปดูจ้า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
วนขันหมากขันหมากมาแล้ว ขันหมากมาแล้ว เป็นขันหมากของชายหนุ่มผู้นี้ที่ชื่อว่าคุณพี่สรายุทธแก้วกองค่ะ
ว่าที่เจ้าบ่าวชาวอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช เจ้าบ่าวนี่นะได้เอารถไถมาสู่ขอเจ้าสาวไปเลย
จัดมาเลยสามคันใหญ่ประดับประดาไปด้วยลูกโป่งดอกมงดอกไม้มีริ้วทงทิวมีสายรุ้งอะไรต่างนานา
ให้มันมีสีสันนะคะประกอบกับเปิดเพลงไปด้วย

เรียกว่าเป็นไอเดียสุดสร้างสรรค์ทำให้เจ้าสาวเนี่ยตื่นตะลึงกันไปเลยทีเดียว
แล้วถามว่าทำไมได้เอารถไถมาเป็นขบวนแห่นี้
ต้องตอบว่าเจ้าบ่าวเนี่ยนะเขามีอาชีพขับรถไถ
เขาก็เลยเอาเรื่องแบบว่าใกล้ตัวเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งนะคะ
ในการแห่ขบวนขันหมากไปสู่ขอเจ้าสาวนะคะ
เอาอย่างนี้ดูแล้วเป็นไอเดีย เผื่อว่าคุณชนะเออเผื่อจะไปขอสาว จ้ะ
คุณจะได้เอามาเป็นตัวอย่าง
หรือถ้าคุณมีไอเดียบันเจิดกว่านี้
หรือคุณผู้ชมท่านใดกำลังจะแต่งงานนะคะ

เขาไม่ให้ เขาไม่ให้ เออเขาไม่ให้ ทำไมอะ เขาไม่ให้เจ้าสาว ทำไมล่ะคุณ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
สร้างกันมาไม่มีค่ากับเธอใช่ไหม
ฉันปวดหัวกับคุณมากเลย